จำเรื่องของเจ๊หญิงได้ไหมฮะเจ๊หญิงที่ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตที่ลานจอดรถของคาแคร์
ในพื้นที่ตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนี่คือเจ๊หญิง เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำๆหกมิถุนายน ค่ะ
วันนั้นเนี่ยนี่ฮะ พอเจ๊หญิงถูกยิงไปเนี่ย ญาติพี่น้องก็มาร้องไห้ นะครับ
ทีแรกคิดว่าเอ๊ะเป็นการเจรจาธุรกิจไม่ลงตัวเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่คาแคร์ที่จะมีคนมาขอเช่าไม่เช่าอะไรยังไงหรือเปล่า
สุดท้ายไปไปมามาเนี่ยไอ้ด้านหลังสังกษีเนี่ยคุณเขียนมาสอน มันเป็นบ่อนพนัน แล้วเจ๊หญิงแกเป็นเจ้าของบ่อน ค่ะ
เคยมีบ่อนที่อื่นด้วยแล้วก็เหมือนกับมีปัญหาเรื่องเงินทองอะไรยังไงก็ย้ายมาเปิดที่นี่ไม่รู้ตรงนี้มีปัญหาอะไรยังไงอีก
มีภาพจากกล้องวงจรปิดในวันนั้นด้วย ที่เห็นรถกระบะของคนร้าย
สุดท้ายวันนี้ตำรวจจับคนร้ายได้แล้วนะครับ จับยกแก๊ง แล้วแก๊งมือปืนเนี่ยบอกว่ารับงานมาหนึ่งล้านบาท
มายิงเจ๊หญิงนะฮะ คาดว่าเป็นปมขัดแย้งในวงการพนันกับผู้มีผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งนะฮะ
เป็นคนดังในเมืองใต้นี่ฮะตำรวจบอกเดี๋ยวต้องขยายผลถึงผู้จ้างวานต่อนะครับ
นี่คือสี่คนร้ายนะครับทุกผู้ชมครับ เจ๊หญิงหรือว่านางสาวจิตพัฒน์เชิดชูพงษ์เจริญ
อายุ สี่สิบสาม ปีเป็นเจ้าของบ่อนเป็นเจ้ามือพนันรายใหญ่ในพื้นที่ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตหกมิถุนายน
ทั้งสี่คนนี่นะฮะ มีใครเป็นแบบไหนอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวไล่ให้อีกทีนึง
แต่ว่าดูตรงนี้หน่อยนะครับวันนี้เนี่ยตำรวจคุมตัวคนร้ายมาทำแผนที่จุดเกิดเหตุ
โอ้โหญาติญาตินะ
ครอบครัวของผู้ตายเข้ามาแบบ โกรธแค้นกันเลยล่ะเดี๋ยวลองดูตรงนี้หน่อยนะฮะ
โอ้โหญาติครอบครัวของผู้ตายเข้ามาแบบโกรธแค้นกันเลยล่ะเดี๋ยวลองดูตรงนี้หน่อยนะฮะ
โอ้โหญาติครอบครัวของผู้ตายเข้ามาแบบโกรธแค้นกันเลยล่ะเดี๋ยวลองดูตรงนี้หน่อยนะฮะ

โอ้โหญาติครอบครัวของผู้ตายเข้ามาแบบโกรธแค้นกันเลยล่ะเดี๋ยวลองดูตรงนี้หน่อยนะฮะ
เอา
โอ้โหญาติครอบครัวของผู้ตายเข้ามาแบบโกรธแค้นกันเลยล่ะเดี๋ยวลองดูตรงนี้หน่อยนะฮะ
โอ้โหญาติครอบครัวของผู้ตายเข้ามาแบบโกรธแค้นกันเลยล่ะเดี๋ยวลองดูตรงนี้หน่อยนะฮะ

ครอบครัวญาติพี่น้องเขาก็โกรธแค้นมาตะโกนด่ากลุ่มผู้ต้องหาที่ตำรวจคุมตัวมาทำแผนนะฮะ

ครอบครัวญาติพี่น้องเขาก็โกรธแค้นมาตะโกนด่ากลุ่มผู้ต้องหาที่ตำรวจคุมตัวมาทำแผนนะฮะ

ไม่ต้องอย่าอย่าพันนี้พันนี้เป็นขาปีที่ให้ ค่ะค่ะป้าขอโทษนะนะป้าขอโทษ ที่ผมบอกผมหลับตาเราพูดแต่การอย่างดีที่สุดกันแหละกัน ให้มันดีสุดแต่กันนี่เสือตำรวจ แต่ถ้าไม่ดีสุดจะจะเจอกันนะ เออไม่ต้องพูด ทำพันนี้แต่ถ้าไม่ทำพันนี้เนี่ย
ครอบครัวญาติพี่น้องเขาก็โกรธแค้นมาตะโกนด่ากลุ่มผู้ต้องหาที่ตำรวจคุมตัวมาทำแผน

เจ๊หญิงนี่เขาเป็น
คนเลี้ยงดูครอบครัวนี่เขา

นั้นนี่นะครับ

ที่เป็นมือปืนนะเป็น

คนที่ขี่รถพาหลบหนี
ครับ แล้วก็มีอีกคนนึงคือนายรณ
กรวิชัยดิตหรือว่าในวัดอายุ

นี่นะฮะ และนายอั

รับงานแสดงว่ามันยังเหลือคนจ้าง

ต้องขยายผลต่อนะครับวันนี้ตำรวจ

กอบคำรับสารภาพ ก็ต้องคุมเข้ม

ครอบครัวของเจ๊หญิงเขาทราบข่าวเนี่ย

เป็นจำนวนมาก บาง

คนร้ายเลยนะฮะ ผู้ต้องหาเนี่ย
สารภาพนะครับทั้งหมดยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุกันจริง โดยบอกว่าได้รับการติดต่อจากผู้จ้างวานประมาณหนึ่งเดือนก่อนเกิดเหตุ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกมิถุนายนนะ ติดต่อจ้างวานกันหนึ่งเดือนก่อนเกิดเหตุ

จนกระทั่งถึงวันที่หกมิถุนายนที่เจ๊หญิงมาที่แถวแถวคาแคร์ฮะที่ตำบลวัดประดู่นะฮะ
ในพื้นที่หมู่หนึ่งอำเภอเมืองสุราชธานี คือคนร้ายบอกว่าวันนั้นเนี่ยเจ๊หญิง มาที่บ่อนการพนัน
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยลักลอบเปิดอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองสุราชธานี
ประมาณทุ่มนึงเนี่ย ผู้ต้องหาบอกว่านัดแนะกันก่อน
นัดเจอกันที่ห้างแห่งหนึ่งริมถนนบายพาสห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้ากิโลเมตร
ก็คุยกันอยู่สักยี่สิบนาทีนะในการวางแผนอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็แยกย้ายกันเข้าประจำจุดเกิดเหตุ
โดยแบ่งงานกันนะฮะในบอมนะที่เป็นมือปืน
แล้วก็ขี่มาจอดทิ้งไว้ที่บ้านญาติใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ซึ่งขี่มาจอดล่วงหน้าก่อนแล้วสามวัน
จากนั้นในเอ็มก็ขี่รถพาในบอมมือยิงเนี่ย
หลบหนีหลังจากยิงเสร็จ โดยมีในเบ็ดที่เป็นคนรับงานนะ
ขับรถไปยังที่เกิดเหตุตอนสองทุ่ม
เพื่อรอเวลาหาจังหวะลงมือยิงเจ๊หญิง

ในบอมเนี่ยเป็นคนเดินเข้าไปสังเกตการณ์ด้านในด้วยนะครับ
ในบ่อนเนี่ยนะฮะจนเห็นเจ๊หญิงเนี่ยเดินออกมา
เพื่อจะไปเอารถที่ลานจอดรถ
ในบอมก็รีบเดินตามไปแล้วก็ไปยิง
แล้วก็ไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดรออยู่แล้วนะฮะ
ที่มีนายเอ็มเป็นคนขี่เนี่ยนะครับ
โดยในบอมเนี่ยใช้ปืนจุดสามแปดยิงเจ๊หญิงแล้วก็หลบหนีกันไป
เอาจักรยานยนต์ไปจอดบ้านญาติที่เดิมนั่นแหละนะฮะ
ที่มาจอดทิ้งเอาไว้เมื่อสามวันก่อน แล้วก็เปลี่ยนไปขับรถกระบะ ไปยังพื้นที่อำเภอดอนศักดิ์ ส่วนในเบ็ดเนี่ย เขามาตรวจสอบ
ดูจนแน่ใจว่าเจ๊หญิงเนี่ยถูกยิงเสียชีวิต
ในเบ็ดขับรถมาจากนั้นก็ขับรถหนีออกไป
กลับไปที่บ้านพักที่อำเภอคีรีรัฐนิคม
หลังจากเกิดเหตุผู้ต้องหาทั้งหมดบอกว่ายังคงกบดานอยู่ในพื้นที่บ้านพักของตัวเองนั่นแหละ
ในบอมเองก็ย้อนกลับมาเอาจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุในวันนั้นด้วย
แล้วก็ขี่กลับไปที่บ้านพักที่อำเภอดอนศักดิ์ นะฮะ
หลังจากก่อเหตุสองวันก็กลับมาเอาจักรยานยนต์
นั่นหมายความว่าก็ยังอยู่ในพื้นที่นี่แหละแม่
นี่ตามสูตรเลยที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะฮะ
สุดท้ายก็ถูกจับจนได้นะฮะ
พลตรีวัญชัยเอกพรพิษนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
บอกว่าสาเหตุความขัดแย้งเนี่ยที่ต้องลงขันจ้างกันหนึ่งล้านมายิงกันเนี่ย
ก็เป็นความขัดแย้งจากวงการพนันในพื้นที่
ผู้ก่อเหตุทั้งหมดสี่คนนะมีผู้ที่เป็นมือปืน
มีคนขับรถคนจัดหามือปืนแล้วก็ผู้รับงาน
ทั้งหมดให้การซัดทอดถึงผู้ใช้จ้างวาน
แล้วก็สารภาพว่ารับงานมาเนี่ยเป็นเงินหนึ่งล้านบาทให้มายิงเจ๊หญิง

เดี๋ยวทางผู้ช่วยผบตรพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาหรือว่าบิ๊กโจ๊ก
จะมาแถลงอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ กระทำความผิดในคดีนี้ได้ นะครับ จับกุมก็เป็นกลุ่มคนที่ชอบเล่น พวกเล่นเล่นการพนันก็ขัดแย้งกันในส่วนของของของเรื่องเรื่องนี้ครับ ผู้จ้างวานออกหมายจับนะรู้ตัวเรียบร้อยไม่ต้องห่วงนะครับ ก็แจ้งให้สื่อพี่น้องประชาชนทราบแล้วว่ามีการทำ ผู้จ้างวานนะคะ
ต้องมีคนถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ นี่ฮะตำรวจบอกผู้จ้างวานตอนนี้รู้ตัวเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
เดี๋ยวต้องรอบิ๊กโจ๊กแถลงพรุ่งนี้อีกทีนึง
มีรายงานว่าสาเหตุความขัดแย้งเนี่ยมันสืบเนื่องมาตั้งแต่เมื่อสองปีก่อนด้วยนะครับ
ตอนนั้นเจ๊หญิงขัดแย้งกับเจ้าของบ่อนคนหนึ่งในพื้นที่อำเภอพุนพิน
ซึ่งก็คือผู้จ้างวานนี่แหละขัดแย้งรุนแรงเลย
ทำให้นายบ่อนคนนั้นเนี่ยไม่สามารถเปิดบ่อนเล่นพนันได้
แล้วต้องหนีออกนอกพื้นที่ ไปอยู่กับผู้มีอิทธิพลคนหนึ่ง ที่อยู่ที่จังหวัดตรังนะ
แล้วต่อมาผู้มีอิทธิพลคนนี้ก็ถูกร้องเรียนผ่านสื่อเกี่ยวกับเรื่องการลักลอบการเล่นพนันอีก
เป็นข่าวดังด้วยตอนนั้น จนเป็นที่มาของการ จ้างมือปืนมายิงเจ๊หญิงในวันนี้
โอ้โหนี่ฮะเดี๋ยวรอฟังการแถลงข่าวอย่างละเอียดพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง ค่ะ